ไปกันที่แปดริ้วฉะเชิงเซาบ้างเมื่อวานนี้
ถ้าใครไปแถวท่าสะอ้านบางประกงเนี่ย
รถติดติดเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ครับ
รถบรรทุกสิบแปดล้อเบรกแตกครับ
แล้วก็พุ่งเข้าใส่รถที่จอดติดไฟแดงอยู่

ไหลชนเป็นโดมิโน่นะครับ
เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของ รถคันนี้
หลังจากรถเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุ
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ก็คือเมื่อวานนี้นะครับตอนจะแปดโมงเช้า
บริเวณถนนสิริโสธรฝั่งขาเข้าบางประกง

ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกง
ทะเบียนกไก่บใบไม้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ฉะเชิงเศร้า
เจ้าของกล้องเนี่ยขับรถอยู่บนถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกงครับ
แล้วมาหยุดรถเพราะว่ามีรถจอดติดไฟแดงยาวกว่าร้อยเมตร
ระหว่างที่หยุดแล้วนะครับก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อ
ฮีโนสีขาวทะเบียน แปดสี่ สามเจ็ดเจ็ดสอง สมุทรปราการ
พุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงกันอยู่นะครับ
เก๋งสามอเนกประสงค์หนึ่งกระบะสองนะฮะ
แล้วก็รถพ่วงสิบแปดล้อหนึ่งคันรวมทั้งหมดแปดคันครับนะฮะ
กีดขวางถนนทุกช่องทางเลยการจราจรติดขัดหลายกิโลเมตร
นี่คือสาเหตุที่รถติดแถวท่าสะอ้านบางประกงเมื่อวานนี้นะครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถพ่วงสิบแปดล้อมุ่งหน้าบางประกงครับ

แล้วก็มีรถยนต์หลายคันจอดติดไฟแดงอยู่
ก็พยายามเหยียบเบรกเหยียบไปเหยียบเหยียบมันไม่ทำงาน
มันไม่ทำงานเสร็จปั๊บรถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนรถยนต์สิครับ
ที่จอดติดไฟแดงได้รับความเสียหายดังกล่าวนี่แหละฮะ ลงสะพานมา ลงสะพานมา อ๋อเบรกไม่อยู่
เบื้องต้นนายประยูนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อแจ้งนะครับว่ารถพ่วงสิบแปดล้อมีประกันภัยนะครับ
จะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ทั้งหมด
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาก่อนล่ะ

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
จากนั้นนำตัวไปดำเนินคดีครับ